คุณโอเดชค่ะอดีตนางแบบชื่อดังค่ะ
ที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นที่คุณโอเด็ดออกมาโพสต์ในโลกโซเชียล
ในลักษณะที่ว่าผู้ชายตัวย่อปอปลา
แล้วก็มีประเด็นที่มีเสียงของผู้ชายคนนึง
โทรศัพท์ไปโอ้โหด่าใหญ่เลยไปด่าผ่านพี่สาวของเธอที่
อยู่ที่เมืองไทย ฝากไปถึงเธอที่อยู่ที่ต่างประเทศ อ่า ครับ
แล้วมันก็เลยเป็นประเด็นร้อนอะนะคะแต่คุณผู้ชมสงสัยไหม
ว่าคุณโอเดชลบทุกโพสต์เลยอะ ที่เกี่ยวกับเรื่อง
ราวเหล่านี้คุณผู้ชมจริงนะลองเข้าไปดูสิ
ไม่มีเลยไม่เหลือเลยสักกระโพสต์คือลบหมดเกลี้ยงเลยอะ
เราก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงลบหมดเกลี้ยงแบบนี้
ก่อนหน้านี้ก็มีแบบมีปะทะกับทางทนายเดชาใช่ไหม
ที่ถามว่าแบบใครโทรไปขู่ฟ้องเฟ้องอะไรกันอะไรอย่างนี้ค่ะครับ
ทีนี้ค่ะเราสงสัยไอ้ตรงที่ว่าไอ้เรื่องราวที่ผ่านมาคุณผู้ชมคงติดตามข่าวไปแล้วแหละ
สงสัยว่าทำไมลบโพสต์หมดเลย เออ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เหมือนกับคนก็ฝากความหวังของหมู่บ้านไว้ที่คุณโอเดตไง
เพราะคุณโอเดชเคยพูดเองว่าเธอเป็นความหวังของหมู่บ้านใช่ไหมล่ะ

ทีนี้ค่ะก็เหมือนกับเธอเขียนข้อความสั้นเอาไว้ว่าขออนุญาตไม่สัมภาษณ์ไม่รับสายแล้วนะคะ
ขออนุญาตอยู่บ้านทำกับข้าวดีกว่า
ทีมข่าวของเราก็ทักไปนะคะ ทักไป ที่ไลน์ส่วนตัวของคุณโอเดต
เธออ่านข้อความค่ะ แต่เธอไม่ตอบ โทรศัพท์ไปหา เธอก็ไม่รับ
อันนี้เคยเป็นประเด็นกับทนายเดชาเนี่ยนะคะ
เธอไม่รับสายเธอไม่ตอบเราอะนะคะเราก็ถามเพื่อนนางแบบที่สนิทกับคุณโอเดต
เขาก็บอกว่าตอนนี้คุณโอเดชไม่รับสายใครเลย คงจะกังวลหรือเปล่าเรื่องที่เป็นข่าวล่าสุดอะ
แล้วก็เหมือนกับว่าสามีคุณโอเดตก็ไม่อยากจะให้เป็นข่าวไปทะเลาะอะไรกับใคร
แต่ที่สงสัยมากก็คือมีใครขู่หรือเปล่า
ที่เราสงสัยว่าเอ๊ะมีใครขู่หรือเปล่าก็เลยต้องลบโพสต์ทุกอย่างอะไรแบบนี้
ทีมข่าวของเราก็ถามประเด็นนี้แหละถามไปที่เพื่อนของคุณโอเดตนะคะ
เพื่อนบอกว่าอันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอคุณโอเดชให้ตอบเองดีกว่า
เพื่อนก็ไม่รู้จริงรอให้คุณโอเดตสบายใจใจเย็นคงจะทักกลับตอบกลับพี่ๆนักข่าวนะคะ
ตอนนี้เธออยู่ต่างประเทศ ใช่ค่ะเธอแต่งงานเธอก็ไปอยู่ต่างประเทศ